คันหนึ่งเป็นกระบะคันหนึ่งเป็นรถเก๋ง
แล้วชนกันแบบเต็มเรียกได้ว่าประสานงาเลยนะคะ
คือเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อย
ว่าตกลงแล้วคันไหนฝ่าไฟแดงมากันแน่

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะนี่ค่ะ นี่ เต็มเต็มแบบนี้
เมื่อช่วงเที่ยงทางศูนย์วิทยุกู้ชีพขุนรัตนาวุฒิมูลนิธิ
มีอุบัติเหตุบาดเจ็บห้าเสียชีวิตหนึ่งนะคะ
ก็เลยไปตรวจสอบมีแพทย์เวรโรงพยาบาลเจ้าคุณไพบูลย์พนมทวน
ไปร่วมชนะสูตรพลิกศพ ตำรวจและกู้ชีพก็พยายามนำร่างคนเจ็บออกมาจากรถกระบะค่ะ
กระบะไทเกอร์สีเขียวทะเบียนบใบไม้ยอยักษ์หกเก้าแปดสามราชบุรีนะคะ
นำคนเจ็บห้าคนที่อยู่ในกระบะนำตัวออกมาคือเขาก็ร้องด้วยความเจ็บปวดกัน
บาดเจ็บกันทุกคน แต่ว่าในรถเก๋งสิคะ
มิซูบิชิสีบรอนทะเบียนกไก่นหนูห้าศูนย์หนึ่งศูนย์กาญจนบุรี
ที่นั่งที่คนขับเลยค่ะมีผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายหนึ่งราย
นายสุธิศักดิ์มีสิริอายุสามสิบสอง
มีคนเห็นเหตุการณ์ค่ะนายนาวินเขาบอกว่าก็ขับรถกันมาจากถนนสาย
พังตรุษทุ่งคอกมาถึงตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายเข้าตลาดนัด
พอมองไปที่สี่แยกเห็นเหตุการณ์แบบเต็มเลยนะคะ
รถพุ่งชนกันกลางสี่แยกค่ะ

ครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาถึงที่เกิดเหตุ
ก็ร้องไห้ด้วยความเศร้าเสียใจ
เฝ้าศพอยู่ที่รถเก๋งรอการชนะสูตรค่ะ เหตุการณ์ก็วิ่งขับรถเลยมาเลยมาช่วย มาช่วย คือคนเจ็บคนหนักก่อนอะ คนหนักก่อน ยังไม่ไม่สิ้นชีวิตเลย อ่ายัง แต่ว่าคนคนรถเก๋งตอนแรกนี่ยังไม่เสีย

คุณพ่อของผู้เสียชีวิตนายประดิษฐ์
บอกว่าลูกชายเปิดอู่ซ่อมและขายอะไหล่รถยนต์
ก่อนเกิดเหตุตอนเช้ายังนั่งกินข้าวด้วยกันอยู่เลย

แต่ก็ไม่อยากจะคิดอะไรมากก็ไม่ได้ทักอะไรไป

มีลูกคนเดียวผู้ชายนะผู้หญิงคนก็อยู่ออสเตรเลียนู่น โอ้โห ถามเพื่อนกันดีกว่า ถามกินพอได้ดีแล้วนะ แล้วเป็นไงขยันไหมครับลูกคนนี้ อืม
เปิดร้านอะไรต่ออะไรให้ เมียอย่างดีเมื่อเช้าเห็นหน้าดำๆแม่ก็จะทัก

ใช่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น
คือเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันอีกทีนะคะ
คือรถเก๋งเนี่ยเขามาทางตรง
แต่เขาก็ขับเร็วขับค่อนข้างเร็ว
มุ่งหน้าเข้าตลาดพนมทวน

เลี้ยวที่สี่แยกไฟแดง
รถกระบะมาจากตลาดพนมทวนนะคะ

ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถตรวจสอบได้
ว่าตกลงแล้วคันไหนฝ่าไฟแดงค่ะคุณผู้ชม
ก็ต้องตรวจสอบหาข้อเท็จจริงนะคะ
จะได้รู้สาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้
เพราะเสียชีวิตหนึ่งก็คือคนขับรถเก๋ง
บาดเจ็บห้าคนก็คือคนที่มากับรถกระบะค่ะ ครับ